ทุกผู้ชมครับเหตุนี้ก็อุกอาจเหลือเกินนะฮะ
เด็กวัยรุ่นเด็กช่างเป็นสิบนะฮะ
ยกพวกไปรุมถล่มคู่อริ
ในชุมชนซอยจรรย์สนิทวงสิบเอ็ดในกรุงเทพนะครับ

ก ดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยนะครับ
อันนี้เป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้
หลังจากไล่ตามกันแล้วก็คู่อริวิ่งหนีไปหมด

ต้องลงเอยด้วยรถจักรยานยนต์
อ่าที่คู่อรินี่

กับรถจักรยานยนต์มันยังฟาดกันเลยนะ
เอาซะหน่อยก่อนไปวิ่งตามกันไม่ทันหรือยังไง
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับ

จะเห็นว่าอันนี้ฝั่งของกลุ่มที่ถูกไล่
เหมือนกับรู้แล้วว่ามาจักรยานยนต์นี่ทิ้งเลย

ไปกับเพื่อนสี่ห้าคนนี่น้องมัธยมนี่
คงจะเห็นแล้วรีบเดินเข้าที่พักไปก่อน

ทั้งมีดทั้งไม้นี่เต็มมือเลยนะฮะ ว้าวหาแบบหาหาแบบหาใหญ่เลย
เห็นไหมนี่วิ่งแบบ ชุดเสื้อแดงนี่คือชุดจักรยานยนต์
ค่ะ วิ่งออกไปทางนู้นละนี่ฮะ แล้วก็วิ่งไล่กันใหญ่เลยนะฮะ
ตรงนี้เป็นจรรย์สนิทวงสิบเอ็ดนะครับ ในพื้นที่กรุงเทพนะ
คือมันมีมุมนี่มุมตรงนี้นี่นะพอพวกนี้ไปเนี่ย
เนี่ยพวกเสื้อแดงที่เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์วิ่งหนีไปเนี่ย
พวกเสื้อช็อปที่วิ่งตามออกมาตรงนี้นะ เหมือนกับเครื่องอะไรไปด้วย
ค่ะ นี่ค่ะจังหวะเครื่อง เป็นระเบิดปิงนี่เห็นไหม
โอ้โห ไม่เกรงใจชาวบ้านเลยเหรอ
สุดท้ายเนี่ยตามไม่ทัน ก็เลยย้อนกลับไปตรงจุดที่เจอกันตอนแรก
แล้วก็ไปฟาดไปฟันรถจักรยานยนต์ของเขา
นี่ชาวบ้านแถวนั้นก็ถ่ายคลิปเอาไว้
พอสาแก่ใจแล้ว เห็นว่ารถจักรยานยนต์มันไม่ตอบโต้เลยคุณเขียนมาสอน
มันไม่สู้เลยจักรยานยนต์คันนี้
พวกนี้ก็เลยไปต่อ บางคนก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบนะฮะ
บางคนก็คือถ้าดูจากคลิปเนี่ยหน้าตาก็เห็นชัดนั่นแหละ
ใช่ค่ะพี่อุ๋ย เสื้อช็อปยิ่งชัด
นะผมว่าเจ้าหน้าที่ตามไม่ยากหรอกนี่นะฮะทุกผู้ชมครับ
เราลงพื้นที่ไปที่ชุมชนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่ บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเป็นเด็กช่างสถาบันแห่งหนึ่งมานั่งรวมกลุ่มกันอยู่ที่หน้าปากซอยทางเข้าชุมชน
แล้วก็มีวัยรุ่นชายสามคนซึ่งไม่รู้ว่าสถาบันไหนนะ
ในมือเนี่ยมีอาวงอาวุธมีมีดมีไม้ เดินตรงไปทำร้ายร่างกายกลุ่มวัยรุ่นที่นั่งอยู่
จนบาดเจ็บแล้วเขาก็วิ่งหนีกันกระเจิง บางคนก็ขี่จักรยานยนต์เข้ามาในซอยแล้วก็ทิ้งจักรยานยนต์เอาไว้
จากนั้นก็มีกลุ่มเสื้อช็อปเนี่ยวิ่งมาแบบโอ้โหไม่รู้มาจากไหนฮะ
มากันแบบเต็มเลยวิ่งไล่ตีกันในชุมชนออกซอยนู้นเข้าซอยนี้ นี่ฮะ จนเด็กนักเรียนหลายคนที่เขาเพิ่งเลิกเรียนอะ ค่ะ
เกือบจะโดนลูกหลงไปด้วยบางคนเห็นนี่ต้องรีบวิ่งเข้าบ้านเข้าที่พักเลยอะ
วันนั้น พวกเด็กช่าง วิ่งเข้ามาพร้อมอาวุธ ประมาณสามคน
เข้ามาแบบวิ่งเข้ามาแล้วก็มาแบบมาหาเรื่องครับ
อาวุธครบมือนี่คือมีมีดไม้ มี มีมีดกับไม้ครับ
จากที่เราเห็นเหตุการณ์เนี่ยเหตุการณ์มันรุนแรงประมาณไหนครับ
ที่เห็นเหตุการณ์ก็จะมีรถ รถมอไซค์ของน้องช่างกลสยามคนหนึ่งที่ขับอาจจะขับหนีไม่ทัน
แล้วก็ล้มอยู่ตรงนี้แล้วคู่อริก็วิ่งมาแบบทำร้ายทำลายรถอะครับทุบรถ
ไม่มีชาวบ้านโดนลูกหลงนะฮะไอ้ที่เครื่องกันไปก็อาจจะเป็นก้อนหนก้อนหินหรืออะไรยังไงนะครับ
แต่ว่าหลักฐานก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็คลิปที่ชาวบ้านเขาบันทึกเอาไว้ได้
คาดกันว่าจะเป็นกลุ่มนี้หรือเปล่า
เพราะก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยเหมือนกับเขารวมตัวกัน
ขี่จักรยานยนต์กันอยู่บนถนนกลุ่มใหญ่
แล้วมาเจอกลุ่มนั้นอะเขานั่งอยู่หน้าปากซอย ก็ใส่กันเลย คือพวกนี้เห็นแวบเดียวก็รู้แล้วเหรอว่าเฮ้ยอันนี้คู่อริเรา แล้วก็ไล่ซัดเลยอย่างนี้เหรอ โอ้โห ไม่รู้เลย
จะใส่ก็ใส่กันอย่างนี้เหรอคะ มันมันเท่หรือเปล่ามันเท่หรือไม่เท่อะไรยังไงน้องเขาถึง